การละเล่นรำโทนโคราชมีเครื่องดนตรีที่สำคัญคือโทน
นอกเหนือจากการใช้เป็นสัญญาณเรียกการรวมตัวกันเพื่อมารำโทน
ซึ่งโทนของโคราชนี้จะมีลักษณะเฉพาะคือ
เป็นการนำดินเหนียวมาปั้นผ่านการเผาให้มีลักษณะเป็นโทน
แล้วจึงขึงด้วยหนังสัตว์เช่นหนังงูเหลือม
เป็นหน้าโทนสำหรับการตีให้เกิดเสียง
มาภายหลังยังมีเครื่องตีจังหวะไม่ว่าจะเป็นฉิ่งฉาบ
เพื่อให้เกิดความสนุกสนานมากขึ้น